เข้าวัดเนี่ยก็ไปรับสินรับพรกันนะ
แต่ในระหว่างที่รับศิลป์รับพรเนี่ย
แหมไอ้เจ้าตัวนี้นี่มันขี้อ้อนจริงๆ
ญาติโยมตั้งนโมสามจบพร้อมกันนะ
นะโมแมว

นะโม
บทบทนี้แปลกนะคะ

นี่เรียกว่าแมวใกล้ชิดพระสงฆ์พระธรรมกันอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ก็คงจะส่งให้แมวตัวนี้สละมัง

วินาทีไหนที่มันอยากจะอ้อนมันอยากจะคลอเคลียร์

โดยเฉพาะเวลาที่มันหิวปลาทู

มันก็จะมาออดอ้อนมนุษย์นี่แหละครับ
หวังว่าจะได้รับการดูแลเอ็นดูรูปหัวรูปหางสักนิดนึง
แต่เวลามันตัวโตแล้วโอ้โหนี่มันขาวอย่างนี้

มันน่ารักนะ คุณมีประสบการณ์เกี่ยวกับแมวไหมคะ?

ติโกหกเหรอ ไม่ได้โกหก

แต่จะเล่าให้ฟังอันนี้เนี่ยว่าแมวที่บ้านเพิ่งได้แมวมาตัวหนึ่ง

ไม่เลี้ยงไม่เคยเลี้ยงอันนี้เพิ่งได้เลี้ยงวันนี้

เป็นตัวสีขาวแล้วมีสีทอง

ค่ะก็เดี๋ยวรอดูน้องทองขาวของคุณชนะนะ